อีกหนึ่งคนที่ไปยุ่งกับเรื่องของคดีนี้คือฟ้านั่นเอง
ฟ้าเป็นคนสนิทของครูปีชา
วันนี้ถูกตำรวจปอทนำตัวไปฝากขังกับสารอาญา
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีหวยหรอกครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนำข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่ว่าฟ้าเองก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทเนี่ย
คุมตัวนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้า
ซึ่งเป็นคนสนิทของครูปีชานี่แหละครับ
ก็เป็นผู้ต้องหาฐานร่วมกันนำข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์
กรณีที่เธอไปโชว์ภาพลามกอนาจารย์ผ่านการไลฟ์ทางเฟซบุ๊ก
วันนี้ก็นำตัวไปสารอาญารัชดาพิเศษไปฝากขังผลัดแรก
โดยขณะนำตัวไปฝากขังเองฟ้าก็ยิ้มแย้มเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่ได้มีทีท่าว่าเคร่งเครียดอะไรแล้วก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
ทางด้านของนายกิติคุณต้นยางทนายความก็ยื่นหลักทรัพย์เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทเพื่อขอประกันตัว
โดยสารอาญาพิจารณาให้ประกันตัววงเงินหนึ่งแสนบาทครับ
แล้วก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดแต่ก็ให้รายงานตัวอีกครั้งเก้าพฤษภาคม
สำหรับนางสาวกระหนกพันธ์นั้นเข้ามอบตัวหลังถูกออกไหมจับ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบรามนานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง

พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานางสาวกระหนกพันธ์
เมืองต้นเจ้าตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาครับ